พระพุทธปฏิมาสายญาติขนาดใหญ่ที่มีการสร้างอย่างแพร่หลายเกือบทุกอาณาจักร
นับเนื่องแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีความเป็นมาตามพุทธประวัติว่า
สุรินทราหูปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
แต่คนึงถึงขนาดอันใหญ่โตของตนเองว่าจะไม่สามารถโน้มตัวมองดูพระพุทธเจ้าได้
พระพุทธองค์จึงได้ลดทิศถิของพระราหูแสดงอภินิหารให้พระวรกายใหญ่โตมหึมา
และแสดงพระองค์ในอิริยาบทที่เตี้ยที่สุดคือนอนแบบศรีหสายยา
ให้พระบาททั้งสองข้างที่วางซ้อนกันสูงใหญ่กว่าอสุรินทราหู
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน